ลูกชายของฉัน คงจะไม่เลือกผู้หญิงอย่างเธอมาเป็นคู่ครองหรอก

เขาสื่ออารมณ์ออกมาได้เยอะเยอะพอสมควร

ทำได้ไงอะ เธอน้ำตามาแล้วอะ

เธอเองยังสาว ยังสวย
คงพอหาที่เกาะใหม่ได้ไม่ยากล่ะ
นึกภาพนางเอกว่านางเอกต้องน่าสงสารต้องร้อง
ต้องไปขอร้องอ้อนวอนความรักอะไรอย่างนี้ค่ะ

อย่าคิดนะ ว่าฉันจะยอมจบง
ง่ายๆอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะไม่รู้กำพืชของคุณ
คุณเองก็เป็นนางงามร้อยเวทีเหมือนกันนี่
แล้วกว่าจะได้ท่านนายพลมา

ต้องตามราวีเป็นผู้หญิงไม่รู้กี่ราย
แล้วนิ้วมืออะนับพอหรือเปล่าล่ะ

เขาไม่ได้ใช้เสียงในการตวาดมากมายขนาดนั้น
แต่เขาออกมาทางอารมณ์ทางสีหน้าแล้วก็แสยะยิ้ม

และเสียใจเอาอารมณ์กับอารมณ์ตอนนั้น
แต่ดาวก็ไม่รู้ว่าทำไมพี่เทพเขาหลงไหลดาวนักหนา
อาจจะเป็นเพราะว่าลีลาดาวมั้งคะคุณแม่
ฉันจะบอกในเทพ ในเทพจะต้องเฉดหัวแกเหมือนขยะ
ฟ้องเลยค่ะคุณแม่ ดาวไม่กลัวหรอกค่ะ
ระหว่างแม่กับเมีย พี่เทพเขาจะเลือกใคร

จำใส่กะโหลกของคุณแม่ไว้นะคะ
ว่าเงินแค่เนี้ย ซื้อดาวไม่ได้หรอกค่ะ
มันต้องสิบล้านพันล้านทั้งโลกยังไม่พอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวตนเขา
หรือว่าเขาแสดงเข้าใจบทบาทหรือว่าจะยังไง
ทำไมฉันไม่เลือกเธอ ทำไมฉันมองเธอผิดไป
เอาละค่ะ คงได้เห็นกันแล้วว่ากำแพงนางงามได้ถูกทลายจนหมดสิ้นแล้ว
ทำให้เห็นความสามารถของน้องๆอีกหลายมิติเลย
เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมสำหรับการแสดง

ทีนี้อยากจะฟังที่พี่ธัญญาดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้าง อือฮึ
ก็จากจากการที่เราได้แสดงกันมาเมื่อกี้นะคะ
ก็ทำให้เห็นว่าทุกคนเนี่ยมีเลือด ของความเป็นนักแสดงอยู่ข้างในอยู่แล้วนะคะ
เพียงแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีไม่เหมือนกันนะคะ
ก็เรามาวิเคราะห์กันทีละคนดีกว่าเนาะ
มาดูว่าแต่ละคนเป็นยังไงเริ่มจากแยมก่อนละกัน
ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ขอตินิดนึงนะ
ตรงที่เวลาที่เราเล่นละครอะไรเนี่ย
เราจะต้องให้เหมือนให้เกียรติกับคนเขียนบท
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเราจะพูดทุกๆอย่างตามที่บทมาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
เมื่อกี้นี่แยมข้ามไปเยอะเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นอารมณ์ของการแสดงจริงๆอะมันเทคตั้งแต่แรกแล้ว
มันเลยทำให้การเล่นของเราไม่มีมิติ
เหมือนแบบ มีแต่ความร้ายอะความน่าสงสารในช่วงแรกเลยหายไปเลยนะคะ
ปอปาก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ
แล้วก็มีมิติที่ที่จะเห็นพัฒนาการ ความน่าสงสาร แล้วก็ความแบบแข็งกร้าว
มันเลยทำให้ฉากนี้มันดูกลมกลืนกลมกล่อมนะ
ก็คือว่าเหมือนตัดบทละครไปเยอะเหมือนกัน
มันเลยทำให้ทำให้เห็นแต่ความร้ายกาจของตัวละครตัวนี้
มันเลยทำให้ ฉากนี้ดูไม่มีมิติ ค่ะ

เวลาถ้าเกิดวันหนึ่งเราจะต้องไปเป็นนักแสดงจริงๆเนี่ย
เวลาที่เราเข้าฉากกับผู้ร่วมแสดง
จะต้องมีการ ยื้อยุดฉุดกระชาก

มันจะแบบเราจะเกรงมือเอา

มันอาจจะต้องมีการทำการแสดงหลายเทค
เราก็จะต้องดูแลความปลอดภัยของ ผู้เล่นด้วย ค่ะ

ค่ะแรงจริงเพราะว่าหนูเล่นจริงเลยอะ

ที่แบบที่ที่ความเป็นนางงาม

สำหรับละครไทยนะเพราะว่า
ไม่ใช่ว่าโอเคทุกฉากจะต้องมีการร้องไห้
แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้านางเอกมีน้ำตามัน

ทำให้ฉากเนี้ยมันมันสมบูรณ์แบบ
ตอนแรกอะพอใจแต่พอแบบพออับกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งอะ

ไม่น่าลืมบท ประมาณครึ่งหนึ่งอะ
เราไม่เห็นตัวเองไงคะว่าแบบเราแสดงออกมายังไง
ท่าทางคำพูดสายตาอย่างเงี้ยเราไม่เห็นอะ
พอใจมากค่ะ ภูมิใจมากแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้
แต่เชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นค่ะ
แต่ก่อนที่จะให้คะแนนเนี่ยต้องบอกน้องๆไว้ก่อนเลยนะคะว่า
อย่าลืมว่าการชนะการแพ้ลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั้น
มีผลกับทีมเราทุกคนด้วย
กองเชียร์ทั้งหลาย ไม่ว่าเราจะอยู่กับทีมใครก็แล้วแต่นั่น
หมายถึงว่าเราจะต้องได้ผลไปตามนั้นด้วยนะคะ

แค่จะรู้สึกแย่ตรงที่เพื่อนให้ความเชื่อใจเรา เยอะเป็นพิเศษ

ก็เลยรู้สึกขอโทษกับเพื่อนๆทุกคนด้วย
ที่ไม่สามารถทำให้ได้เป็นที่หนึ่งค่ะ

เพราะว่าถ้าเราแพ้เพราะว่าเราแสดงเองอะ

แต่นี่เราแพ้เพราะว่าเราเลือกผิดทีม

แต่ว่าก็น่าจะได้ดีกว่านี้
เจลลี่เธออาจจะแบบแสดงดีก็จริงอะ

กรรมการเห็นความพยายามของเรานะแบบ
เราได้พังทลายความเป็นนางงาม

ได้โชว์ศักยภาพที่อยู่ข้างในตัวเรา
ว่าเออเราพร้อมที่จะเอ่อโชว์ศักยภาพในทุกๆด้าน
แต่จากที่ปาแบบได้คุยกับเพื่อน

จากโบนัสก็ทำให้เห็นว่า

ว่าโบนัสทำได้ดีมากจริงๆ
ขอชื่นชมค่ะ ขอบคุณค่ะ เวลาหนูเดินเขาให้หนูพูดเหรอ ทอล์กโชว์หรือเปล่า ไม่ ถ้าใครไม่พอใจ
ออกห้องไปเลยนะคะประตูอยู่ตรงนี้ เราไม่มาย
ก็รู้สึกว่าทำไมเราต้องเต้นอีกแล้วอะ
ทำไมแบบมันเป็นภารกิจนางงามหรอ

คือแบบยาก สนับสนุนโดยบริษัท

คงจะไม่เลือกผู้หญิงอย่างเธอมาเป็นคู่ครองหรอก

เขาสื่ออารมณ์ออกมาได้เยอะเยอะพอสมควร

เห็นแล้วจะร้องตามแบบน่าสงสารมาก

คงพอหาที่เกาะใหม่ได้ไม่ยากล่ะ
นึกภาพนางเอกว่านางเอกต้องน่าสงสารต้องร้อง
ต้องไปขอร้องอ้อนวอนความรักอะไรอย่างนี้ค่ะ

ต้องพลิกบทบาทเช็ดน้ำตา
อย่าคิดนะ ว่าฉันจะยอมจบง่ายๆ
อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะไม่รู้กำพืชของคุณ
คุณเองก็เป็นนางงามร้อยเวทีเหมือนกันนี่
แล้วกว่าจะได้ท่านนายพลมา

ต้องตามราวีเป็นผู้หญิงไม่รู้กี่ราย

เขาไม่ได้ใช้เสียงในการตวาดมากมายขนาดนั้นแต่
เขาออกมาทางอารมณ์ทางสีหน้าแล้วก็แสยะยิ้ม

แต่เสียใจเอาลงกับอารมณ์ตอนนั้น
แต่ดาวก็ไม่รู้ว่าทำไมพี่เทพเขาหลงไหลดาวนักหนา
อาจจะเป็นเพราะว่าลีลาดาวมั้งคะคุณแม่

ในเทพจะต้องเฉดหัวแกเหมือนขยะไป

ระหว่างแม่กับเมีย

จำใส่กะโหลกของคุณแม่ไว้นะคะ

ทำให้เห็นความสามารถของน้องๆอีกหลายมิติเลย

ทีนี้อยากจะฟังที่พี่ธัญญาดีกว่าว่า

จากการที่เราได้แสดงกันมาเมื่อกี้นะคะ
ก็ทำให้เห็นว่าทุกคนเนี่ยมีเลือด

แต่ละคนเนี่ยอาจจะมีไม่เหมือนกันนะคะ
ก็ เรามาวิเคราะห์กันทีละคนดีกว่าเนาะ

ตรงที่เวลาที่เราเล่นละครอะไรเนี่ย
เราจะต้องให้เหมือนให้เกียรติกับคนเขียนบท
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเราจะพูดทุกๆอย่างตามที่บทมาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
เมื่อกี้นี่แยมข้ามไปเยอะเหมือนกันนะคะ

มันเลยทำให้การเล่นของเราไม่มีมิติ
เหมือนแบบมีแต่ความร้ายอะ
ความน่าสงสารในช่วงแรกเลยหายไปเลยนะคะ
ปาปาก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ
แล้วก็มีมิติที่ที่จะเห็นพัฒนาการความน่าสงสาร
แล้วก็ความแบบแข็งกร้าว
มันเลยทำให้ฉากนี้มันดูกลมกลืนกลมกล่อมนะ
สำหรับเจลลี่ เจลลี่ก็คล้ายๆกับแยม
ก็คือว่าเหมือนตัดบทละครไป เยอะเหมือน กัน ใช่ ใช่
มันเลยทำให้ทำให้เห็นแต่ความร้ายกาจของตัวละครตัวนี้
มันเลยทำให้ ฉากนี้ดูไม่มีมิติ ค่ะ

เวลาถ้าเกิดวันหนึ่งเราจะต้องไปเป็นนักแสดงจริงๆเนี่ย
เวลาที่เราเข้าฉากกับผู้ร่วมแสดง
จะต้องมีการ ยื้อยุดฉุดกระชาก

มันจะแบบเราจะเกรงมือเอา

มันอาจจะต้องมีการทำการแสดงหลายเทค
เราก็จะต้องดูแลความปลอดภัยของ ผู้เล่นด้วย ค่ะ

ค่ะแรงจริงเพราะว่าหนูเล่นจริงเลยอะ

สำหรับโบนัสนะคะ

มีน้ำตาให้เห็นซึ่งตรงนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับละครไทยนะ
เพราะว่าไม่ใช่ว่าโอเคทุกฉากจะต้องมีการร้องไห้
แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้านางเอกมีน้ำตามัน

แล้วพอพลิกกลับมา เราร้ายขึ้นมาอีกที

มันก็เลยทำให้ ทำให้ฉากเนี้ยมันมันสมบูรณ์แบบ
ตอนแรกอะพอใจแต่พอแบบพออับกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งอะ

ไม่น่าลืมบท ประมาณครึ่งหนึ่งอะ
เราไม่เห็นตัวเองไงคะว่าแบบเราแสดงออกมายังไง
ท่าทางคำพูดสายตาอย่างเงี้ยเราไม่เห็นอะ
พอใจมากค่ะ ภูมิใจมากแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้
แต่เชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นค่ะ
แต่ก่อนที่จะให้คะแนนเนี่ยต้องบอกน้องๆไว้ก่อนเลยนะคะว่า
อย่าลืมว่าการชนะการแพ้ลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั้น
มีผลกับทีมเราทุกคนด้วย
กองเชียร์ทั้งหลาย ไม่ว่าเราจะอยู่กับทีมใครก็แล้วแต่
นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องได้ผลไปตามนั้นด้วยนะคะ
พร้อมไหมคะ พี่ให้คะแนนเลยนะ
ที่สี่ พี่ให้แยมค่ะ
แค่จะรู้สึกแย่ตรงที่เพื่อนให้ความเชื่อใจเรา เยอะเป็นพิเศษ
แต่ว่าเราไม่ชนะเท่านั้นเองก็เลยรู้สึกขอโทษกับเพื่อนๆทุกคนด้วย
ที่ไม่สามารถทำให้ได้เป็นที่หนึ่งค่ะ

เพราะว่าถ้าเราแพ้เพราะว่าเราแสดงเองอะ
หนูยังพอรับเข้าใจได้ แต่นี่เราแพ้เพราะว่าเราเลือกผิดทีม
ที่ สาม ให้เจลลี่ค่ะ
ก็ทำดีที่สุดอะแต่ว่าก็น่าจะได้ดีกว่านี้
เจลลี่เธออาจจะแบบแสดงดีก็จริงอะแต่เธออาจจะลนไปนิดนึงอะ
ที่สอง ปอปลาค่ะ
และที่หนึ่งแน่นอนโบนัสค่ะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ รู้สึกภูมิใจว่าเออกรรมการเห็นความพยายามของเรานะแบบ
เราได้พังทลายความเป็นนางงามความเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ได้โชว์ศักยภาพที่อยู่ข้างในตัวเรา
แต่จากที่ปาแบบได้คุยกับเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าพี่เล่นดีมากเลยนะ
พี่ติดแค่อย่างเดียวคือพี่ไม่มีน้ำตา ถ้าพี่มีน้ำตาพี่ชนะไปแล้ว
อย่าปล่อยให้ใครมาบอกว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้

ว่าโบนัสทำได้ดีมากจริงๆ
ขอชื่นชมค่ะ ขอบคุณค่ะ เวลาหนูเดินเขาให้หนูพูดเหรอ ทอล์กโชว์หรือเปล่า ไม่ ถ้าใครไม่พอใจเดี๋ยวออกห้องไปเลยนะ
ประตูอยู่ตรงนี้ เราไม่หมาย
ก็รู้สึกว่าทำไมเราต้องเต้นอีกแล้วอะ
ทำไมแบบมันเป็นภารกิจนางงามหรอ ออย